ไปบุกคลินิกทุนจีนย่านทองหล่อ
หลังจากที่มีประชาชนเขาสงสัยกันนะคะว่า
ไอ้สถานพยาบาลอันนี้มันเปิดแบบ

ไม่ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพไหม
รวมไปถึงสงสัยว่ายาที่ใช้ในการรักษาเนี่ยค่ะ
มันเป็นยาที่มันเป็นมีตำรับจริงหรือเปล่า

คือแถลงการตรวจค้นคลินิกเถื่อนย่านทองหล่อนะคะ
หลังจากเปิดให้บริการรักษาลูกค้าต่างชาติ

แล้วก็เรียกว่ามีสาขาทั่วโลกกว่า สิบห้า สาขาเลย
ไปตรวจยึดของมูลค่ากว่าห้าล้านบาทนะคะ

ตั้งอยู่ที่สามสิบสามทับเจ็ดถนนสุขุมวิทย์
แล้วก็เปิดดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาตจริงค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลก็พบว่าคลินิกดังกล่าว
มีบุคคลสัญชาติจีนเป็นกรรมการบริษัท
ในหลายประเทศทั่วโลกกว่า สิบห้า สาขานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นอังกฤษออสเตรเลียเป็นต้น

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำหมายค้นของสารอาญากรุงเทพใต้
ไปตรวจค้นสถานพยาบาลดังกล่าว
พบว่าคลินิกดังกล่าวเปิดรักษากับประชาชนทั่วไป
แล้วก็มีประชาชนไปเข้ารับบริการ
ซึ่งมีผู้หญิงสัญชาติเมียนมาเนี่ยอ้างตนเองว่าเป็นแพทย์ประจำคลินิก
ทำการตรวจรักษาแล้วก็ฉีดวิตามินบำรุงผิวกับประชาชนนะคะ
โดยผู้หญิงคนดังกล่าวรับว่าเป็นชาวเมียนมา
จบการศึกษาทางด้านการแพทย์จากมหาวิทยาลัยในประเทศเมียนมา
เมื่อจบการศึกษาก็มีคนชักชวนบอกว่าอ้าวมาทำงานที่สถานพยาบาลนี้ไหม

ก็คือรับค่าจ้างครั้งละ สองพัน บาท

ไปตรวจสอบใบอนุญาตทำงานก็พบว่าได้รับสิทธิ์อนุญาตให้ทำงาน
เพียงแค่เป็นผู้จัดการทั่วไปนะคะ

แต่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมของประเทศไทยแต่อย่างใด
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยตรวจยึดของกลาง
รายการมูลค่าความเสียหายกว่า ห้า ล้านบาท

ทีนี้ผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดทุกข้อเก่าหาค่ะ
โดยสารพิจารณาจำคุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น บาท
แล้วก็รอลงอายาหกเดือน
โทษรอลงอาญาในส่วนของเจ้าของคลินิกเป็นชาวต่างชาติ
ซึ่งพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็จะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา

ลงโทษก็คือรอลงอาญาสำหรับพนักงาน
ส่วน เจ้าของนี่คือรอรอรอตามจับอยู่ใช่ไหมฮะ อืม
ใช่ซึ่งสถานประกอบการเนี่ยคือมันไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
แม้กระทั่งคุณหมอที่อยู่ในคลินิกก็ไม่ใช่

ใช่ สถาบันคลินิกของเขาทั่วประเทศด้วย
ใช่แล้วก็คือขายเครื่องสำอางที่แสดงฉลาก

นี่ผิดทุกประตูนะฮะ ใช่ โอ้โหกลางเมืองเลย อยู่แถวทองหล่อเนอะ
เงินทุนนี้เยอะมากนะอย่างนี้ เนาะ ห้าล้าน ใช่ นี่แหละ
กรรมการผู้จัดการเป็นสัญชาติจีน
ครับแล้วก็ไม่ได้เป็นคุณหมอด้วยเป็นแค่ผู้จัดการอย่างเดียว
แล้วก็ขยับตำแหน่งมาฉีดให้คนไข้ อืมนะครับ ใช่ นะคะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย